คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์ค่ะพามาดูคุณพ่อกันบ้างดีกว่าค่ะคุณพ่อที่ที่ฉันจะพามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันวันนี้นะบอกเลยนะว่าเป็นทุกอย่างให้กับลูกสาวแล้วจริงจริงเป็นทุกอย่างในที่นี้คือแทบจะลืมไปเลยว่าเคยเป็นนักร้องดังในยุค๙๐กันเริ่มกันที่พี่มอสปฏิพานค่ะอย่างที่รู้กันดีนะคะว่าพี่มอสเนี่ยเขามีลูกสาวแสนสวยอยู่

แต่ยังยอมใช้แอปที่แปลงกายเป็นสาวชุดเรสราตรียาวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเป็นเรสสีแดง

ไง นางยอมนะคะ จนคุณพ่อมอสเองเนี่ยยังบอกเลยว่าจบกันไอดอลยุค เก้าสิบ เมื่อธิดาอยากใส่เดรส
หรือจะยอมเล่นแอปที่ใช้ฟิลเตอร์เปลี่ยนเป็นหน้าย้อนวัยคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนลูกสาวคนโตน้องสโหน่นี่นี่เขาเปลี่ยนหน้ากันเห็นไหม
เด็กชายมอส
ล่าสุดดิฉันเห็นเข้าคลาสเรียนเต้นแล้วนะจ๊ะ

ต่อกันที่อีกหนึ่งคุณพ่อค่ะที่ลืมภาพนักร้องสุดฮอตยุคเก้าศูนย์ไปเลยก็คือ
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างพี่หนุ่มสอนราม
นี่เขามารุ่นเดียวกันเลยนะพี่มอสพี่หนุ่มนะ
นอกจากจะต้องรับหน้าที่เป็นคุณพ่อแล้วทำงานเลี้ยงลูกแล้ว
ยังต้องรับหน้าที่เป็นเพื่อนเล่นลูกสาวอย่างน้องวีจิอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือเป็นเสมือนตุ๊กตาที่คอยให้น้องวีจิจับแต่งตัวใส่หมวกตุ๊กตาเหมือนตัวเอง
แถมยังต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยคือพี่หนุ่มอะมานั่งทำเสียงเล็กเสียงน้อย
คือพี่หนุ่มบุคลิกจะแบบว่าสุขุมนุ่มลึกเข้ม
ใช่ค่ะแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยก็สร้างรอยยิ้มให้กับน้องวีจิได้เป็นอย่างดี
รวมไปถึงพาลูกสาวตัวน้อยไปทำกิจกรรมนอกบ้านต่างอย่างเช่น
พาไปว่ายน้ำอย่างนี้เปิดประสบการณ์การเรียนรู้นอกบ้านเนาะ
ซึ่งเวลาที่พี่หนุ่มถ่ายคลิปเล่นกับลูกสาวลงโซเชียลนะ
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคุณพ่อค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณพ่อมิคบรมวุฒินะคะ
ขนาดนี้คุณผู้ชมดูนี่โดนลูกจับติดกงติดกิ๊บ
โอ้โหแล้วด้านนี้เขาเป็นกับลูกสาวอะ

นั่นคุณพ่อนะลูกไม่ใช่คุณแม่นะ

ซะลืมไปเลยว่าเป็นนักแสดงที่รับบทร้าย

แต่พออยู่บ้านเนี่ยอะไรอะกิ๊บเต็มหัวงงไปหมด

ก็ช่วยกรุณาเกรงใจหนวดพ่อบ้างนะ

เออสุดยอด

ก็มีแบบว่ามีเคล็ดลับมัดใจคุณลูกไง